บุญช่วยที่พูดถึงนี่คือเพื่อนสนิทของคุณแน็กชาลีค่ะ

เป็นน้องเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสัตว์เลื้อยคานนี่คุณผู้ชม
ตัวเงินตัวทองคืออยากจะบอกว่าช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ
โอ้โหแน็กชาลีเขาก็อัดคลิปเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
พูดคุยอยู่กับไอ้บุญชงบุญช่วย

เขามีวุ้นแปลภาษาไหมเขาคุยกับสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะ
คุณผู้ชมถ้าใครดูคลิปคือแล้วน้องบุญช่วยเหมือนรู้เรื่องด้วยนะ
คือหลายคนขนลุกขนพองนะคะ

แต่สำหรับแน็กชาลีบอกว่าผมชิวครับ
นอนคุยมุ้งมิ้งเป็นเพื่อนสีปึกไปเลยล่ะค่ะ

ฟิลแบบเพื่อนกับบุญช่วยเนี่ยมันยังไง

ส่วนใหญ่คนชอบไปกลัวมันเอง

มันน่ารักมากมันทรงมันซบอะไรอย่างนี้
เขาว่าเขาเป็นยังไงเราก็แบบเล่นไปตาม
นั่นแหละ ฮะ คุยโชว์ให้หน่อย คุยโชว์กับเขาคุย

ตายแล้วยังไงล่ะเชอรี่

เออนะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
คือที่มีข่าวว่าโดนหลอกนะคะไปถ่ายหนังแล้วไม่ได้

ใช่นะคะก็คือแน็กชาลีก็บอกว่าเสียความรู้สึกมากจริงนะคะ
แล้วก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะ

แต่ท้ายที่สุดโดนหลอกให้ทำงานเกินกว่าที่ตกลงกันไว้

ตอนแรกเขาบอกว่าแค่ถ่ายแบบเหมือนเป็นตัวอย่างนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ติดใจหรอกติดใจหนีกลับบ้านแล้ว
แต่ว่าเราก็แบบเออทำงานของเราให้เต็มที่อะไรอย่างนี้

ผมเป็นคนแบบเหมือนจะพูดเยอะบ้าง
ก็สบายๆอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นผมคงแบบโวยวายแล้วก็หนีกลับบ้าน
แต่แบบว่าถ่ายเยอะเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ ก็ต้องเคลียร์กันต่อไปเพราะว่าน้องจูนก็ยังต่อสู้คดีความกันอยู่นะคะคุณผู้ชม แน็กนี่ก็ดูชิลกับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าค่ะ